คุณผู้ชมครับไปที่จังหวัดเชียงใหม่กันก่อน
เชียงใหม่นี่มีคุณลุงท่านพิการนะครับ
อายุหกสิบห้าปีนะฮะ
ถูกสาวหลอกอีกแล้ว

แล้วก็หลอกขโมยลอตเตอรี่ไปสี่ร้อยฉบับ

เหล่าหลู่ศรีลิอายุหกสิบห้าปี

ท่านร้องไห้ระหว่างนั่งขายลอตเตอรี่อยู่

หลังจากหลานสาวโทรมาให้กำลังใจ
เพราะว่ารู้ข่าวว่าคุณลุงเนี่ยถูกผู้หญิงคนหนึ่งอายุห้าสิบนะ
หลอกให้รักแล้วเอาลอตเตอรี่ลุงไปแล้วเงินสดอีกกว่าแสนบาทนะฮะ
คุณลุงเล่าให้ฟังบอกว่าขายลอตเตอรี่อยู่ที่ย่านวโรรสเนี่ย
มานานหลายปีแล้วสักสองเดือนก่อนรู้จักกับสาวใหญ่คนหนึ่งอายุห้าสิบ
เป็นลูกค้ามาซื้อลอตเตอรี่ไปขายต่อ
ซื้อครั้งละสิบฉบับยี่สิบฉบับกระทั่งสนิทสนมไว้เนื้อเชื่อใจกัน
ก็คบหาดูใจกันจนมีความสัมพันธ์ลึกซึ้ง
สุดท้ายเนี่ยหลอกลุงหลอกลุงเอาลอตเตอรี่งวดประจำวันที่๑
พฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยไปสี่ร้อยฉบับฮะ
มีการแอบดูรหัสเข้าแอปพลิเคชันธนาคารด้วย
จดไว้ในสมุดวางบนหัวเตียงนะฮะ
แล้วก็เอาไปกดเงินสดศูนย์ไปกว่าหนึ่งแสนสามหมื่นบาท
แล้วก็เหลือเงินติดบัญชีไว้ให้ สามสิบห้าบาทสามสิบ
สตางค์ครับ เขาอ้างว่าเขาเป็นภรรยาคุณลุงเหรอคะ ไม่ความจริงมันเขา
เขาอ้างคนเดียวครับ อ้างคนเดียว
เดือนกว่าเดือนกว่ารู้จักกันยังไงเมื่อกับไฟ
มามาขายรถเขาซื้อลอตเตอรี่

ไม่ใช่ ไม่ใช่เขามาเขาเขาเขาแค่ได้ลอตเตอรี่

พลตำรวจตรีธวัชชัยพงศ์วิวัฒนาชัย
ท่านผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่
ท่านสั่งการให้ตำรวจสภ.เมืองเชียงใหม่นะครับ
เข้าจับกลุ่มนะครับผู้หญิงคนนี้ได้แล้วคือ
นางอาลินแทร่ฟางจริงอายุแค่สี่สิบฮะ
อายุสี่สิบปีแล้วก็เอาตัวมาสอบสวนที่โรงพักนะครับ
เนื่องจากเป็นผู้ต้องหาที่มีหมายจับค้างเก่า
ในข้อหารักทรัพย์ในเวลากลางคืนนะครับ
โดยใช้ยานพานะเพื่อสะดวกแก่การกระทำความผิด
ส่วนคดีนี้อยู่ระหว่างการสอบปากคำ
แล้วก็รวบรวมหลักฐานแจ้งข้อกล่าวหาต่อไปครับ